คุณผู้ชมฮะมาดูคดีใหญ่กันหน่อยครับ
และอาจจะทำให้มีคนตายสามรายแล้ว
ทำให้มีคนตายเพิ่มอีกหนึ่งรายหรือเปล่า
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เดินทางมาประชุมความคืบหน้าของคดีนี้

คือเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่า

ก็ลงพื้นที่ในการเข้าตรวจค้น
แหล่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลีนรายใหญ่
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
หลังพบความเชื่อมโยงว่าเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารเสริมลีน
แก่นายประพัทธ์ลำไยอายุ สี่สิบแปด ปีนักธุรกิจหนุ่ม
ที่เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
เพราะว่าตัวนักธุรกิจรายนี้เขามีน้ำหนักเยอะ
คือน้ำหนักประมาณ๑๐๒กิโลกรัม
แล้วก็ถูกพบเป็นศพอยู่ที่บ้านพักแหละครับ

นักธุรกิจหนุ่มวัย สี่สิบแปด นี้
กินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลีน
เพื่อเป็นการลดความอ้วน
เดือนลดได้ประมาณยี่สิบกิโลกรัม
แต่คืนที่ตายก็ไปพบซองบรรจุอาหารเสริมลีนอยู่ข้างศพ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าก่อนตายกินอาหารเสริมลีน
แบบกล่องสีขาวและแบบกล่องสีดำเข้าไปนะฮะ
เพราะว่าอาหารเสริมยี่ห้อลีนเนี่ย
ส่วนกล่องสีขาวนี่ชื่อว่า
เป็นกล่องสีขาวสองผลิตภัณฑ์ของลีนเขา
บอกว่าทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ครับ บล็อกแล้วก็เบิร์นสองอย่างนี้
ครับโดยพลตำรวจเอกวิริชัยทรงเมตตาเปิดเผยนะครับ
จากการตรวจค้นพบผลิตภัณฑ์
กล่องสีขาวจำนวนถึง๑๕๐กล่อง

ซื้อมาจากผู้ค้าบรายใหญ่ต่ออีกทอดหนึ่ง
จำนวนห้าร้อยกล่องขายไปหมดแล้วสามร้อยห้าสิบกล่อง
ซึ่งยาส่วนที่เหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเนี่ยก็ยังเก็บสต็อกไว้อยู่นะครับยาตรงนี้ถือว่าเป็นยาต้องห้ามรองผบตรบอกย้ำแบบนี้และเป็นอันตรายต่อ
หลังจากนี้ไปจะทำการตรวจสอบ

จะถูกดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายสารอาหาร

พร้อมกับเตรียมนำเสนอออยในการเพิกถอนจากตำรับยา
รวมถึงยังได้ประกาศเตือนห้ามประชาชนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักที่มีสารอันตรายโดยเด็ดขาด
หากใครที่ขายหรือว่าสถานที่จำหน่ายยาประเภทนี้จะมีความผิด
รวมทั้งผู้ใดที่มีการเก็บครอบครองไว้ก็จะมีความผิดด้วยนะครับ
ด้านของเพศรัชกรบรังสรรค์วงบุญหนักหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเผยครับว่าสารไซบูทรามีนที่ตรวจพบได้ถูกเพิกถอนทะเบียนในประเทศไทยแล้ว
ซึ่งการตรวจพบเนื่องจากมีการลักลอบนำเข้ามาผสม
ตัวยานี้มีผลทำให้หัวใจเต้นเร็วและอาจเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
จากสารจะไปทำปฏิกิริยากฎประสาทส่วนกลาง
ทำให้ไม่อยากอาหารแล้วก็เร่งการขับถ่าย
ไม่ได้มีผลต่อการสลายไขมันแต่อย่างใดนะครับ
โดยผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ขอขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริมถูกต้องตามกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะ
แต่ว่าภายหลังมีการลักลอบใส่สารต้องห้ามเข้าไปนะครับ
เพราะว่าเพราะว่านี่คุณ สารต้องห้ามที่พบในผลิตภัณฑ์ลีน ค่ะ

ไซบูทรามีนไฮโดรคอไลน์มีฤทธิ์กล่อมประสาทส่วนกลาง

ส่งผลให้ส่งผลข้างเคียงกับผู้ที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด
พบในลีนบล็อกเบิร์นเบรกบริ้วกล่องสีขาวนะครับ
ส่วนสารใบซาโคดิลมีฤทธิ์เป็นยาระบาย
เขาเลยมีการโฆษณานะลีเขามีการโฆษณาบอกว่า
ให้กินสองผลิตภัณฑ์นี้ไปด้วยกัน
ก็คือหนึ่งเหมือนระบาย ระบายช่วยระบาย
ใช่ฮะระบายให้ลดความอ้วน
สองก็เป็นการเสริม อืมก็คือการบล็อก
สิ่งที่เรากินเข้าไปถ้ามันจะเป็นไขมัน
ถ้ามันจะเป็นแป้งถ้ามันจะเป็นน้ำตาลอะไรต่าง

เหมือนหนึ่งระบายสองบล็อก
อ้วนบล็อกง่ายไม่ให้อ้วน
นี่แหละฮะถือว่าเป็นสองสารอันตรายนะครับ
ที่ตอนนี้มีการตรวจสอบว่าผู้บริโภคผลิตภัณฑ์ลีนเนี่ย
เสียชีวิตไปแล้วสามคน
รายแรกคือเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
รายที่สองเสียชีวิตเมื่อวันที่หกเมษายน

รายสุดท้ายเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน

ที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม
แล้วก็ตอนนี้มีอีกรายนะคุณที่จำเป็นต้องตรวจสอบ
อยู่ระหว่างว่าเสียชีวิตจากการบริโภคผลิตภัณฑ์ลีนหรือไม่
ถ้าใช่ก็จะกลายเป็น สี่ คนที่เสียชีวิตจากการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลีน
ที่ใช้ในการลดความอ้วนนั่นเองนะครับน่ากลัวไหมคุณ
น่ากลัวมากเลยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะเพราะว่าไปส่งผลต่อระบบเกี่ยวกับหัวใจค่ะ

แล้วก็พลตำรวจเอกวิเรศชัยเปิดเผยเลยนะครับว่าตรวจสอบข้อมูลก็พบว่า
หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ปฐุมธานีที่น้ำหนัก๑๐๒กิโลกรัมนี่แหละ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้ทางไปรษณีย์จากบ้านที่ไปบุกค้นที่สมุทรปราการแห่งนี้
ตอนนี้ก็ต้องยึดผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไว้ทั้งหมดนะครับ
เพื่อส่งให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตรวจสอบหาสารไซบลูทามีน ไฮโดรคลอไรด์ แล้วก็ไบซาโคดิล
ซึ่งเป็นสารต้องห้ามว่ามีอยู่ในผลิตภัณฑ์ดังกล่าวหรือไม่
เรื่องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหากับเจ้าของบ้านที่สมุทรปราการ
แต่หากผลการตรวจสอบพบสารต้องห้ามอยู่ในผลิตภัณฑ์
ก็จะเรียกเจ้าของบ้านหรือว่านายจีรายุทธ์มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
อันนี้กรณีของผลิตภัณฑ์ลีน ค่ะ